ไปดูความคืบหน้าคดีที่วินจักรยานยนต์รับจ้างสองวิน
ไล่ทำร้ายกันที่ซอยอุดมศุกร์จนทำให้มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตไปหนึ่งศพนะครับ
วันนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาสามคนไปฝากขังที่ศาล
แล้วก็ขอหมายจับเพื่อดำเนินคดีอีกหลายคนด้วยกัน

เหตุการณ์ปะทะเดือดระหว่างวินรถจักรยานยนต์หน้าธนาคารไทยพาณิชย์กับวินซอยอุดมสุขหนึ่ง
ต่อหน้าตำรวจนับสิบนายอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย
จนทำให้หนุ่มพนักงานส่งของวัย ยี่สิบ ปี
ถูกลูกหลงจากกระสุนปริศนาเสียชีวิตหน้าบ้านของตัวเอง
ต่อมาปรากฏคลิปที่ทำให้สังคมเกิดข้อสงสัย
ผู้เสียชีวิตน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุทะเลาะวิวาท
ขณะที่แม่ของเขายอมรับว่า
ชายที่สวมใส่เสื้อสีแดงและใช้อาวุธทำร้ายคู่กรณีเป็นลูกชายจริง
แต่ยืนยันว่าเป็นผู้ถูกกระทำ
ตำรวจปูพรมตรวจค้นจนกระทั่งจับตัวนายปิยะพวงเกษร
นายรังสรรค์สอนชัยกรและนายเจริญเจริญผล

แต่ผู้ต้องหาทั้งสามคนยังคงให้การภาคเศษ
ว่าไม่ได้นำอาวุธปืนไปร่วมก่อเหตุ
และไม่ใช่มือยิงนายวีรวัตร
ในวันนี้ตำรวจจึงคุมตัวขออำนาจศาลจังหวัดพระโขนง
ฝากขังพร้อมยื่นคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันที่มีอัตราโทษสูง
หากได้รับการปล่อยตัวเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในคดีนี้
ภายหลังจากศาลจังหวัดพระโขนงพิจารณาแล้วเห็นควรว่า
ไม่ให้ประกันตัวทั้งสามคนพร้อมนำตัวส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครทันที
สำหรับคดีนี้ศาลจังหวัดพระโขนงอนุมัติหมายจับผู้ก่อเหตุเพิ่มอีกสี่คน
รวมกับที่ออกหมายจับกลุ่มแรกสามคนรวมเป็นเจ็ดคน
ล่าสุดมามอบตัวแล้วหนึ่งคน คือเบส หรือนายจีรพงศ์วิบูลย์รัชกิจ
และจับกลุ่มได้อีกสองคน คือนายมานพมิ่งมงคล และนายพันศักดิ์พลทรัพย์
ที่ยังอยู่ระหว่างติดตามตัว

และถูกตั้งข้อสงสัยจากสังคมเป็นอย่างมาก
เนื่องจากไม่สามารถระบุได้ว่าฝ่ายใดคือผู้กระทำความผิดที่แท้จริง
โดยหัวหน้าวินรถจักรยานยนต์หน้าธนาคารไทยพาณิชย์เปิดใจว่า

คิดว่าฝ่ายตรงข้ามน่าจะมีการวางแผน
มีการวางกำลังและมีอาวุธครบมือ

จึงต่อสู้กลับโดยหาอาวุธจากข้างทาง
ขณะที่ในคลิปที่เห็นว่าทางฝ่ายตัวเองรุมทำร้ายร่างกาย

รับว่ามีการทำร้ายร่างกายจริง
แต่นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของคลิปเท่านั้น
เพราะทางฝั่งตรงข้ามไล่ต้อนและมาทำร้ายร่างกาย
ส่วนที่มีข้อมูลว่าวินฝั่งตรงข้ามจดทะเบียนถูกต้องแล้ว
แต่ความจริงเป็นการจดอีกที่หนึ่งแต่มาวิ่งอีกที่หนึ่ง

เข้ามาตรวจสอบความถูกต้องด้วยเช่นกัน
เขาเริ่มก่อนก็คืออันดับแรกคือเขารวมกลุ่มคนวางแผนมาเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มีคนประมาณนี้ประมาณสามสิบตรงนี้ยี่สิบแล้วก็อาวุธครบมือคือกระบองดำที่เห็น
วิ่งวินนี่เขาแจกกระบองดำคนละคนละอันเหรอ?
ผมถามแค่นี้ใช่ไหม
อันนี้คือการเตรียมการมาก่อนแล้วล่วงหน้า
ครับแล้วก็พอใครขับเข้าไป

บางคนบอกว่าหมดเวลาของมึงแล้ว

บางคนมีบาดแผลเลยโดนซ้อมเลยโดนโดนตรงนั้นเลย
ด้านแม่ของหัวหน้าวินอุดมศุกร์หนึ่งยืนยันว่า
หลังลูกชายหายจากอาการบาดเจ็บ
ก็จะพาลูกไปมอบตัวไม่ให้ลูกหนี

แต่จะเห็นจากในคลิปลูกเป็นคนถูกกระทำ
ถ้าพวกนั้นมาอยู่ต่อหน้าแม่ก็คงยิงเหมือนกัน

เพราะวินที่มาใหม่เป็นวินเถื่อนผิดกฎหมาย
แต่วินของลูกชายเป็นวินถูกกฎหมาย
วันเกิดเหตุลูกชายเพิ่งกลับมาจากปฏิบัติธรรม
และมีลูกน้องโทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือ

แต่กลับไม่มีการเจรจาพูดคุยกัน

ซึ่งก็รับไม่ได้ที่ลูกถูกกระทำแบบนี้
โดยต้นเหตุหลักคือวินผิดกฎหมาย

จึงต้องการไม่ให้มาวิ่งเพราะไม่ถูกต้อง

แม่ก็บอกว่าลูกชายแม่เนี่ยยังอยู่โรงพยาบาลอยู่
มอบตัวมอบแน่อยู่แล้วเพราะ

ติดธรรมชาติของคนถ้าผิดต้องยอมรับผิด

แต่สภาพในคลิปมันไม่ใช่ลูกแม่

บินที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ของลูกแม่เนี่ยมันวินถูกต้องตามกฎหมาย

จะขอให้เด็กได้เนี่ยโอ้โหใช้เวลานานมากเลย

ไอ้วินผีเนี่ยมันร้อยพ่อพันแม่

ก็บอกลูกน้องบอกเด็กบอกลูกชายบอกว่า

ช่างเขาคือว่าเหมือนว่าเขาก็ไม่มีที่

เขามาขอข้าวเนี่ยในชาม
ในในชามที่เรากินอยู่เนี่ยถ้าคนละช้อน
สองช้อนมันก็ไม่หนักหนาเราก็ยังพออยู่ได้

ตลอดเวลาเลยนะมันก็ไม่มีปัญหา

มันก็กลายเป็นการตั้งวินแล้ว

มีผู้ใช้บริการวินรถจักรยานยนต์
เกือบตลอดทั้งวันแต่หลังเกิด

ต้องยกเลิกทันที มีแค่เพียง
วินรถจักรยานยนต์หน้าซอยอุดมศุกร์หนึ่ง
ที่ยังคงให้บริการตามปกติ
โดยตำรวจได้ตั้งจุดตรวจเฝ้าคอยระมัดระวังเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชน
เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน